วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะฮะ
ก็มีการประชุมติดตามกันซึ่งก็ไปพบบุคคลหนึ่งที่อ้างว่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่รู้เห็นกับเรื่องนี้
อีกแล้ว เออ ชื่อว่านางดำ แต่ว่าเอ๊ะสืบไปสืบมาลงพื้นที่ตามหาเหมือนกับว่าเอ๊ะนางดำกับเจ๊บ้าบินนี่คนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เห็นบอกว่ามีหลายชื่อ มีบ้าบิน แพนเค้กแล้วก็ดำ เออมีอะไรบ้างนะ แพนเค้ก นั่นสิฮะ
ไม่รู้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแล้วจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรด้วยนะครับ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยครับวันนี้ทางด้านของครูปีชาไคร่ครวนหนึ่งในผู้ที่อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
เดินทางไปร่วมงานแสดงผลงานของนักเรียนคือตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนหนังสือก็ตาม
ต้องตามตลอดตามว่าเขาไปไหนทำอะไรจะหายตัวไปหรือเปล่า
อยากคุยด้วยตลอดเวลา แล้วก็ไปสัมพงสัมภาษณ์
ซึ่งครูปีชาก็ไปร่วมพิธีไปพูดคุยกันกับผู้สื่อข่าวเล็กน้อย
ถึงการสืบพบเรื่องของพยานใหม่นะเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งลงท้าย เจ็ดสองหก ที่พบว่ามีด้วยกัน สาม ชุด ขายที่เรสซิตี้เหมือนกัน
แรกเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อของอาจารย์แดงซื้อไป
ชุดที่สองถูกนำไปขายบนแผงของแม่ค้าอีกคนหนึ่งส่วนชุดที่สามคือชุดที่น่าจะถูกรางวัลคือเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก นะฮะ
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อีกคนหนึ่งที่ซื้อไปขายต่ออีกทีซึ่งเป็นกระแสข่าวคือนางดำ
ซึ่งครูปีชายืนยันบอกว่าเลขที่ครูซื้อเนี่ยคือเลขที่ถูกรางวัลเพราะจำตัวเลขได้ทั้งหกตัวอย่างแม่นยำ
พูดอย่างนั้นนะ แต่ตอนแรกเขาบอกเขาจะเอาสองหกใช่ไหมเอาเลขท้ายแต่ว่าเขาจำแม่น
เขาบอกเขาจำได้หกตัวเลยนะฮะซึ่งบอกว่าไม่ใช่กลุ่มแม่ค้าเข้าใจผิดแล้วบอกว่าครูถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ก็อาจจะย้อนแย้งกับเรื่องของคลิปเสียงนิดหนึ่งที่ได้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนการเรียกสอบพยานเพิ่มเติมของตำรวจกองบังคับการปราบรามก็จะมีการลงพื้นที่วันนี้เนี่ย
ครูปรีชาระบุว่ายังไม่ได้ถูกเชิญให้ไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ทราบว่ากลุ่มแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เป็นพยานที่ถูกเรียกไปสอบด้วยหรือไม่นะครับ
สำหรับการลงพื้นที่ของตำรวจกองบังคับการปราบปรามมีรายงานว่าวันนี้จะไปสอบพยานนะครับ
สอบปากคำพยานที่สถานีตำรวจทางหลวงหกอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะฮะ
ไปฟังเสียงของแหล่งข่าวที่เป็นเพื่อนบ้านของเจ๊บ้าบินพูดถึงเรื่องของนางดำกับเจ๊บ้าบินกันหน่อยนะครับ
ทีมข่าวของเรายังลงพื้นที่ติดตามต่อว่าพยานที่ชื่อว่านางดำเป็นใคร
ก็เดินทางไปที่บ้านของนางรัตนาพรหรือว่าเจ๊บ้าบิน

เมื่อไปสอบถามกับเพื่อนบ้านของเจ๊บ้าบิน
ถึงพยานที่ตำรวจระบุว่าชื่อนางดำเนี่ย

ขณะที่ดูข่าวเกิดข้อสงสัยเหมือนกันว่านางดำเป็นใคร

เพราะว่าปกติแล้วจะเรียกกันว่า

เจ๊ดำเจ๊บ้าบินและเจ๊แพนเค้ก

เพราะว่าขายบ้าบินกับแพนเค้ก

ขณะที่รายงานข่าวจากกองบังคับการปราบราม
ยืนยันว่านางดำเป็นพยานอีกคนนึง
ซึ่งเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ซื้อเลขชุด

นำไปขายต่อให้กับลูกค้าอีกทอดหนึ่ง ตัวละคร เพิ่มมาอีก โอ้โห ก็ต้องสืบสอบกันต่อไปว่าอะนางดำหรือเจ๊ดำจะเป็นใครนะฮะ อืมสิ้น เดือนนี้ ตัวละครเพิ่ม ดวลต่อเขาบอกสิ้นเดือนใช่ไหมคะก็ติดตามกันต่อเดี๋ยวไทยรัฐทีวีนำมาเสนออย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ